ถึงการเข้าไปซื้อข้าวซื้อของอะไรแบบ นี้นะคะก็นึกถึงลูกค้าที่เขาเข้าร้านบางร้านเนี่ยนะคะเขาก็จัดได้อย่างสะดวกสะอาดสะอ้านอะไรอย่าง เงี้ย อืม ใช่
ลูกค้าเขาก็อาจจะเกรงใจไม่กล้าใส่รองเท้าเข้าไปในร้านเอออะไรแบบนี้ไปดูกรณีดีกว่าคุณป้าเองบอกเกรงใจอะป้าขอถอดไว้ตรงนี้นะ

กลัวว่าพื้นของร้านค้าเขาจะเปื้อน
รองเท้าบูธคุณป้าก็อาจจะเลอะเทอะ
คุณป้าอาจจะทำงานมาแบบนี้ไง
ไม่อยากจะให้พนักงานเขาต้องมาเสียเวลาในการทำความสะอาด
ก็เป็นคลิปน่ารักที่ได้เห็นกัน
คิดดูนะหน้าเซเว่นอีเลเว่นเนี่ย

แต่ปกติเนี่ยเออแล้วทีนี้เห็นภาพนี้แล้ว
ไม่มีหมาเว่นมีแต่รองเท้าหน้าเว่น

สุดท้ายก็เข้าใจเขาคงกลัวว่าเขาไปทำงานมา

ไม่อยากให้พนักงานต้องมาถูพื้น